มาเด้อค่ะเด้อเสื้อกันหนาวมือสองราคาถูกๆค่ะ
มาเด้อซื้อไว้ก่อนเด้ซื้อไว้ก่อนเด้คันอากาศหนาวกว่านี้สิหา
ว่าบ่เตือนเด้บ่มีเสือใส่เด้อ สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้วค่ะ
หลายคนบอกว่า ดาวอากาศหนาวมันหายไปไหนอีกแล้ว
คุณผู้ชมค่ะอากาศหนาวก็แค่ร่มไปนะคะเดี๋ยวเขากลับมาใหม่ค่ะ
ต้นเดือนหน้าเพราะฉะนั้นเรื่องของเสื้อกันหนาวอุปกรณ์กันหนาวต่าง
เตรียมให้พร้อมหน่อยนะคะเอามาดูกันหน่อยนะคะว่าอากาศหนาวเขาหายไปจริงหรือเปล่า
นี่ค่ะความเขียวแหมบางมากเลยอะ
แถวภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนมีแค่เขียวช่วงเวลานั้นแหละค่ะ
ช่วงเช้าเพราะฉะนั้นยอดดอยยอดภูก็จะอากาศเย็นในช่วงเช้า
แต่พอช่วงเที่ยงเท่านั้นแหละค่ะโอ้โหร้อนทั่วไทยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้
เห็นเป็นลักษณะสีส้มนี่คือมันร้อนจนถึงความรู้สึกของเรานะ
จะรู้สึกได้ประมาณสามสิบห้าองศาเซลเซียสเลยนะ
เพราะช่วงนี้มีความชื้นพัดพาเข้ามาด้วย
ความชื้นมาจากไหนความชื้นมาจากลมฝ่ายตะวันออกนั่นเองค่ะ
พาเอาความชื้นเข้ามาในพื้นที่
ลมตัวนี้นะนอกจากจะพัดพาเอาความชื้นมาแล้วนะคะ

เขายังจะทำให้พื้นที่ตอนบนของประเทศไทยเกิดฝนได้ด้วย
ฝนร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่วันนี้ระมัดระวังฝนด้วยนะคะ
โดยเฉพาะเนี่ยภาคเหนือภาคอีสาน
เย็นตอนเช้า ตอนกลางวันร้อนตอนเย็นจะฝนเหรอ
พอพูดถึงเรื่องของฝนขอแบ่งพื้นที่ประเทศไทยเป็นสองส่วนแบบนี้
เพราะว่าแตกต่างกันมากนะคะวันนี้
ตอนบนของประเทศไทยนับตั้งแต่ภาคกลางจนถึงภาคเหนือ
รวมถึงภาคอีสานและภาคตะวันออกด้วย
ฝนนะวันนี้ช่วงเช้าจะไม่มีหรอกค่ะ
ฝนจะเริ่มในช่วงบ่าย ฝนมาบ่ายนะคะ
ทางตอนบนของประเทศและเป็นฝนที่มีลมกระโชกแรงด้วย
อ้าวระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดจากลมด้วยค่ะ
ส่วนภาคใต้ภาคใต้เนี่ยเขาเริ่มมีฝนตลอดทั้งวันอยู่แล้ว
แต่ว่าเช้าวันนี้อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
มาอีกทีช่วงเย็นค่ะคุณผู้ชมประมาณสี่โมงเย็น
ทีนี้ฝนภาคใต้ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
พื้นที่เยอะแล้วยังหนักด้วยนะคะฝนยังเยอะเหมือนเดิมเลย
ในพื้นที่ภาคใต้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ก็ช่วงฤดูมรสุมแหละนะเอา
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ
ทั้งสองฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นทะเลอันดามันตรงนี้
และทะเลอ่าวไทยตรงนู้นนะคะคลื่นลมค่อนข้างสงบ
ไปท่องเที่ยวพอได้อยู่นะคะคุณผู้ชมช่วงนี้
ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าเช้าหรือช่วงบ่ายบ่ายหนักหน่อยนะ
เอ๊ะทำไมท้องฟ้ามันมืดมืดมัวมัวหมอกเหรอ
แต่หมอกไม่มาสี่โมงเย็นนะคุณผู้ชม ระวังนะนั่นคือ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ
ช่วงนี้พอเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวอากาศหนาวเนี่ย
ลักษณะมันเป็นการโอดอากาศที่ค่อนข้างต่ำนะคะ
พออากาศมันกดให้ต่ำแบบนี้ ฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ
ที่เกิดจากท่อไอเสียรถยนต์ที่เกิดจากการก่อสร้าง
ที่เกิดจากการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม มันลอยขึ้นมา
พอลอยขึ้นมาลมมันพัดพาไปไหนไม่ได้ค่ะ
มันก็เลยกองอยู่ตรงนั้นกลายเป็นปัญหาของ พี เอ็ม สองจุดห้า
ช่วงนี้กรุงเทพมหานครและนครปฐม พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างเยอะนะคะ
หน้ากากอนามัยตลอดเวลาระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับสุขภาพของคุณด้วยค่ะ
ส่วน หน้าหนาวที่จะกลับมาเนี่ยช่วงต้นเดือนหน้า
ดิฉันมีข้อปฏิบัติตัวให้คุณผู้ชมต้องปฏิบัติตามเลยช่วงหน้าหนาวนะคะ
ฟังให้ดีนะฟังให้ดีนะ หน้าหนาวต้องปิดแอร์
ถ้าอยากได้คน take care ต้องเปิดใจ อ้าวเกี่ยวไหมไม่รู้
แต่บอกไปแล้วต้องทำตามด้วยนะคะส่วนเสื้อกระหนาวถูก
ซื้อเตรียมไว้เลยหมวกไหมพรมถุงมือไปค่ะ
ร้านนี้ฉันนี่แหละขายถูกสุดแล้ว
ช้าเดี๋ยวพระสนิมเกาะเห็นมะพร้าวต้องรีบเฉาะจะได้รู้ว่ารสหวาน